เป็นแก๊งสุนัขคุณผู้ชมคะไม่ได้ว่าใครอันนี้แก๊งสุนัขจริง
เป็นความเดือดร้อนของชาวตลาดสัตหีบค่ะ
คือมันจะมีสุนัขอยู่แก๊งหนึ่งอยู่ตลาดนี้
แล้วพฤติกรรมมันเป็นแบบนี้ค่ะรถมาจอดมันก็ไปลุมเขา

อันนี้โตโยต้าคัมรี่นะจอดอยู่ที่ตลาดกี่ตัวเนี่ย
คุณภูทะเรศศิลาวงค่ะเจ้าของคัมรี่คันนี้เนี่ย
เขาบอกโอ้โหมันมาลุมล้อมทั้งกัดทั้งแทะ
รถเสียหายรอบคันเลยค่ะ ไม่รู้เป็นยังไง
คุยไม่รู้เรื่องด้วยนะถ้ากรณีคุยไม่รู้เรื่อง
เจ้าของรถคุณภูทะเรศเนี่ยก็เลยบอก
คือเขาจอดเอาไว้ในตลาดสัตหีบที่ชนบุรีกลางดึก
พอเช้าออกมาดูเป็นแบบนี้ค่ะลอยรอบคันเลยค่ะ
โอ้โหกัดกันหรือฟันกำลังจะขึ้นก็ไม่รู้
ไม่อาจรู้ได้ไม่สามารถคุยกับมันได้
เปิดกล้องวงจรปิดดูประมาณตีสามมาเป็นฝูงเลยค่ะ
ตัววิ่งไล่แมวแล้วแมวมาซ่อนใต้รถ
มันก็มากัดรอบรถเนี่ยค่ะจนเสียหายหลายจุดเลย
แล้วเขาบอกว่าไอ้ฝูงนี้มันไปสร้างความเสียหายอยู่บ่อยเลย
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูหน่อยค่ะ
ก็ต้องเป็นหน่วยงานที่ดูเกี่ยวกับปัญหาสุนัขจรจัดแล้วนะคะ
คุณต่อศักดิ์ตระกูลทงชัยรองนายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบค่ะ
บอกว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีการออกสำรวจสุนัขจรจัดในเขตเมืองสัตหีบนะคะ
ถ้าเจอเนี่ยก็จะจับไปส่งสถานรับเลี้ยงสุนัขจรจัดในพื้นที่สัตหีบ
สำหรับกรณีนี้ถ้าเจอเนี่ยก็จะดูก่อนว่าใครเป็นเจ้าของให้มาชดใช้ค่าเสียหายเจ้าของรถ
แต่ถ้าไม่เจอว่าใครเป็นเจ้าของก็จะจับส่งสถานรับเลี้ยงสุนัขจรจัด
ลดปัญหาที่จะตามมาต่อไป
โอ้ก็เจอหลายคันด้วยนะคะ